คุณผู้ชมครับนักลงทุนจากทั่วโลกรวมทั้งของไทยเอง
ยังคงหลั่งไหลเข้าไปลงทุนที่พม่าจำนวนมากครับ
ทำให้ธนาคารเพื่อการส่งออกแล้วก็นำเข้ามีการไปเปิดสำนักงานผู้แทนที่นู่น
เพื่อเป็นการรองรับการลงทุนของนักลงทุนนะครับ
นายอภิษักตันติวรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีการเปิดสำนักงานผู้แทนธนาคารเพื่อการส่งออก
เพื่อทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้ข้อมูลทางเศรษฐกิจ
อำนวยความสะดวกให้ประสานงานจับคู่ทางธุรกิจให้กับนักลงทุน
ต้องการขยายธุรกิจด้านการลงทุนเข้าไปยังตลาดของพม่า
ณเดือนเมษายน สองพันห้ามร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
มีมูลค่าเงินลงทุนสะสมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เชิญชวนนักลงทุนไทยให้มาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานระบบไฟฟ้า
แล้วก็อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของพม่าที่ยังมีความต้องการสูง
พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลพม่าจะปรับปรุงกฎระเบียบที่เอื้อต่อการลงทุนให้มากขึ้นครับ
แต่ผมก็บอกนักลงทุนไทยบอกว่าให้ใจเย็น
เพราะว่าเขากำลังทยอยทำมากขึ้น
แล้วก็ทยอยที่จะเปิดมากขึ้น
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะครับ
ให้มีความคล่องตัวมากขึ้น
ผู้ประกอบการในไทยไทยในพม่า สิบแปด โครงการ
ประมาณมูลค่าของโครงการรวมเจ็ดแสนล้านบาทนะครับ
สินเชื่อได้ประมาณ หนึ่งถึงสองหมื่น ล้านบาทครับ